เพิ่งย้ายมาทำงานในโรงเรียนในพื้นที่ตำบลหนองพอก
อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ถูกแทงเสียชีวิตอยู่ที่บ้าน
พร้อมกับคุณยายอายุเก้าสิบเจ็ดปี
ถูกแทงเสียชีวิตทั้งคู่เลยนะฮะแต่สภาพศพของคุณครูเนี่ยยังมีมีด
เนี่ยปักอยู่ที่คอนะครับนี่ฮะบ้านพักในพื้นที่ตำบลหนองพอกนะครับ
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสพนพอกไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เป็นบ้านปูนสองชั้นนะครับที่ชั้นล่างของบ้านมีศพของนางกลมสุตนนท์
อายุเก้าสิบเจ็ดปีนะครับเสียชีวิตอยู่ในห้องโถงนะฮะมีร่องรอยการถูกปาด
ด้วยของมีคมที่ต้นคอแผลเนี่ยยาวประมาณสิบเซนติเมตรลึก สี่ถึงห้า เซนติเมตร
ใกล้ศพของคุณยายกลมเนี่ยมีศพของนางสาวนิพาพรจันทโยธา
อายุสามสิบสองปี เป็นคุณครูนะฮะตามรายงานเบื้องต้นบอกว่าเป็นคุณครู
ย้ายมาทำงานในพื้นที่ที่หนองพอกนี่เองนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตในห้องน้ำชั้นหนึ่ง
แล้วมีมีดทำครัวที่ยาวประมาณสิบห้าเซนเนี่ยปักอยู่ที่ไทยทอย
นี่ฮะพื้นที่เกิดเหตุนะครับ ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องเร่งติดตามตัว
คนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีนี่แหละทำร้ายถึงสองศพนะฮะ
คุณแม่ของผู้ตายก็คือนางสาวนิพาพรแล้วก็เป็นลูกสาวของผู้ตายก็คือคุณยายกลมด้วย
เป็นทั้งลูกสาวแล้วก็เป็นทั้งแม่โอ้โหนี่ยังตกใจนะฮะ
เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังทั้งน้ำตานะครับบอกว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ย
คือลูกเลี้ยงของลูกสาว ลูกเลี้ยงของคุณครูนิพาพร
น่าจะเป็นคนลงมือก่อเหตุหรือเปล่าเพราะก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย
ลูกสาวก็คือครูนิพาพรเล่าว่าลูกเลี้ยงที่ชื่อว่าอาร์ตนะ
เป็นลูกเลี้ยงที่เป็นลูกติดของสามีแล้วอาร์ตเนี่ยเป็นสาวประเภทสอง
โทรมาหาหลายสายเลยแต่ไม่ได้รับแล้วลูกเลี้ยงเป็นคนอารมณ์โมโหร้ายเหลือเกิน
เคยมีปัญหาทะเลาะกันเรื่องมรดกด้วยมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อย
ก็เลยไม่รู้ว่าตอนที่เขาโทรมาแล้วไม่รับสายกันแล้วทะเลาะอะไรกันเนี่ย
อาร์ตเนี่ยมาก่อเหตุอะไรหรือเปล่าเพราะเป็นคนโมโหร้าย
คือเธอบอกว่าตอนนี้ยังคิดอะไรไม่ออกนะฮะมันตื้อไปหมดเสียทั้งแม่แล้วก็ลูกสาว
อยากให้ตำรวจเนี่ยไปเร่งติดตามตัวในอาร์ตเนี่ยมาสอบสวนโดยเร็ว ว่าเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องไปติดตามตัวคนที่ญาติญาติของผู้ตายเขาสงสัยมาสอบปากคำกันต่อไปนะฮะ
เดี๋ยวต้องขยายผลต่อว่าใช่หรือไม่ใช่อย่างไรหรือว่าจะเป็นเหตุผลอื่นมูลเหตุอื่น อืมส่วนเหตุการณ์นี้เป็นเหตุ